ท่านผู้ชมครับมีภัยใกล้ตัวของคนกรุงนะฮะดูจากเหตุการณ์แล้วต้องบอกว่าน่ากลัวมากเพราะว่าอุปกรณ์ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุในการไปจี้ชิงเงินจากเขาเนี่ยคือเครื่องช็อตไฟฟ้าค่ะนะมันเป็นอาวุธโดยสภาพนะครับที่มันมีกฎหมายเรื่องของการครอบครองอยู่นะครับอ่าปรากฏว่าคนที่ถูกคนร้ายใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าทำร้ายแล้วก็เอาเงินไปเนี่ย
นะครับเป็น แม่ค้าขายผัดไทยอยู่ที่ถนนข้าวสาร ทุกคืนเขาจอดรถที่แถวแถว กองสลากเก่าถนนรัชดำเนิน ไปขายผัดไทยที่ร้านที่ถนนข้าวสารแล้วก็ต้องเดินกลับมาเอารถเมื่อคืนนี้เนี่ยตอนที่เดินกลับมาเอารถที่ลานจอดรถแถวแถว สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหลังเก่าถนนรัชดำเนินนะครับ ปรากฏว่าคนร้ายบุกมาถึงตัวแล้วก็ทำร้ายแล้วก็เอาเงินไปเนี่ยฮะลานจอด
แล้วใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตเข้าที่หน้าอกด้านซ้ายสองครั้ง
ก่อนจะบอกว่าให้เอาของมีค่ามา
แม่ค้าก็ยื่นกระเป๋าคาดเอวที่มีเงินสดประมาณสี่หมื่นบาทไปให้
แล้วก็บีบแตรฮะเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้คน
แต่คนร้ายโมโหที่บีบแร่นะครับต่อยเข้าไปที่ปากนะฮะต่อยเข้าไปที่ปาก
จนแม่ค้าคนนี้ฟันหักไปสี่ซี่ แล้วคนร้ายยังต้องการจะเอาของมีค่าบนรถอีก
ใช้มีดจ่อแล้วก็กระชากตัวแม่ค้าคนนี้ลงมาจากรถนะครับก่อนจะใช้ค้อนทุบที่ศีรษะหนึ่งครั้ง
จนกระโหลกร้าวแล้วก็ซุดกองลงไปก่อนที่คนร้ายจะวิ่งหลบหนีไปทางถนนราชดำเนิน ค่ะ
อันนี้ลูกชายของผู้เสียหายบอกนะครับลูกชายชื่อนายชายานนท์แดงอุไรอายุยี่สิบสองปี
ที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ในท้องที่สอนอชนะสงครามนะครับ ก็เท่ากับว่าคนร้ายได้กระเป๋าคาดเอวที่มีเงินสด สี่หมื่น บาทไปนะครับ
ลูกชายของคนเจ็บบอกว่าโชคดีที่ตอนเกิดเหตุ
แม่แอบเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยยัดไว้ที่ด้านหลังเบาะ
พอคนร้ายไปแล้วเนี่ยนะครับก็รีบโทรบอกพ่อ
พ่อทราบเหตุก็รีบมาที่เกิดเหตุนะครับถือท่อแป๊บมาด้วย
เพื่อจะเอาไว้ตีคนร้ายเอาไว้ป้องกันตัว
แต่มาถึงก็ไม่ทันครับคนร้ายก็หลบหนีไปไกลแล้ว
ลูกชายบอกว่าส่วนตัวคิดว่าคนร้ายคงตั้งใจมาจี้ชิงเงินจากแม่แน่นอน
เพราะว่าเตรียมอาวุธมาครบเลยนะครับทั้งมีดทั้งเครื่องช็อตไฟฟ้าค่ะนะ
ก็ไม่เข้าใจว่าคนร้ายเนี่ยจะทำแม่ทำไม
คือยังไงถ้ามาจี้ดีเนี่ยยังไงแม่ก็คงยอมให้ของมีค่าอยู่แล้วนะครับ
เขาก็เล่าทั้งน้ำตานะครับบอกว่าดูจากอาการของแม่ที่ถูกทำร้ายแล้วเนี่ย
คิดว่าจะต้องเสียแม่ไปซะแล้วนะฮะเพราะว่าแม่โดนหนักมาก
แล้วนี่ก็เป็นเดือนแห่งวันแม่ด้วยตอนนี้อยากให้ตำรวจติดตาม
จับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุด
จริงแม่เปิดประตูแล้วนะเปิดประตูรถแล้วแต่
แต่ทีนี้เหมือนกับว่าอยากได้ทั้งเงินอยากได้ทั้งของที่อยู่ในรถด้วย
ก็เลยบอกให้แม่เนี่ยหยิบของในรถด้วยทีนี้เหมือนกับว่าแม่พยายามพยายามเลี่ยง
คือให้แต่เงินที่มีในตัวก็คือกระเป๋าคาดเอวกับเอี๊ยมสะพาย
ทีนี้ในนั้นก็มีตังค์อยู่ประมาณนึงเยอะด้วยในรถก็มี
แต่ทีนี้คนร้ายเหมือนกับว่าได้ไม่พอแม่เลยบีบแต่
พอบีบแต่เนี่ยคนร้ายชกหน้าแม่ฟันแม่หักเลือดแม่เต็มหน้าเลยตอนนั้น
แต่คือปากแม่บวมมากเมื่อกี้ที่ไปที่โรงพยาบาลมาปากแม่บวมเลย
คือผมเข้าใจว่าคือบางคนตกงานอาจจะไม่มีอาชีพ
อาจจะอาจจะหางานทำไม่ได้แต่อย่างน้อยคือต้องต้องไม่เบียดเบียนชาวบ้านต้องไม่
ต้องไม่ทำร้ายร่างกายผู้อื่น คือถ้าผมพูดกับโจรได้
ผมจะบอกว่า หยาบหยาบได้ไหม เออ มึงทำทำไมวะ ได้ เชิญค่ะ
ใช่อันนี้คือที่ผมอยากจะถามมากเพราะว่าถ้ามันแทงขึ้นมาแล้ว
แม่ผมพี่นึกออกใช่ไหมถ้าแม่ถ้าแม่ผมไม่อยู่แล้วเนี่ย
ใครจะดูแลร้านใครจะ ใช่ นี่แหละคือที่ผมคิดอยู่ว่า
ไม่มีตรงนั้นไม่มีใครช่วยทันเลยตรงนั้นคือจบอยู่แค่นั้นเลย
แม่ก็ดีหน่อยที่มันไม่เอาโทรศัพท์ไป
ถ้าเอาโทรศัพท์ไปแม่ก็ติดต่อหนึ่งเก้าหนึ่งไม่ได้อีก
แต่น้องชายานนท์เนี่ยอายุยี่สิบสองนะฮะแต่พูดดีมากนะครับ
คือคนเราเนี่ยไม่มีเงินตกงานไม่มีรายได้หรือจะอะไรก็
แต่คุณก็ต้องไปหาวิธีการที่คุณจะมีเงินมีกินมีใช้มีข้าวกิน
ไม่ใช่มาทำร้ายคนอื่นมาเบียดเบียนคนอื่นแบบนี้ใช่ไหม
ไปนั่งขอทานยังดีกว่า นี่มาทำร้ายเขาขนาดนี้นะครับ ใช่
ส่วนอาการของนางอำพรพันธ์นะครับตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลหัวเฉียวนะครับ
คืออาการเนี่ยปลอดภัยพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับอ่า
ก็สามารถที่จะพอให้ข้อมูลได้บ้าง
แต่ยังไม่สามารถให้ข้อมูลอย่างละเอียดกับทางสื่อมวลชนหรือว่าตำรวจได้
เดี๋ยวเราไปดูที่ลานจอดรถที่เป็นจุดเกิดเหตุกันหน่อยนะคะ ครับ
จอดรถตรงนี้ค่ะเป็นที่จอดรถเฉพาะเจ้าหน้าที่แบ่งเป็นสองฝั่ง
มีประตูเข้าออกประตูเดียว นายนเรศชูวงอายุสี่สิบสองคนในพื้นที่ตรงนี้ก็บอกว่า
เห็นป้าอำพรพันธ์เอารถเข้ามาจอดเป็นประจำช่วงเวลาสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นน่ะนะคะ
แล้วก็เดินทางกลับไปขายของดึกกลับมาเอารถเพื่อขับรถกลับบ้าน
ก็จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำอยู่หน้าประตูคาดว่าช่วงที่ป้าอำพรพันธ์เข้ามาเอารถ
แล้วก็เกิดเหตุในลานจอดรถรอปภน่าจะนั่งอยู่ด้านหน้า
ก็เลยไม่เห็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ตรงนี้ไม่เคยมีเหตุ
วิ่งชิงปล้นอะไรมาก่อนนะคะก็เลยคาดว่าคนร้ายน่าจะเดินตามคุณป้ามาจากที่ร้าน
แล้วก็มาถึงจุดที่เป็นที่จอดรถเดี๋ยวก็ต้องไปขอดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คุณป้าเดินมาด้วยนะคะ
ขับเข้านี่ครับแล้วก็จะเดินออกมา แต่เวลามาเอารถตอนดึกกับ
ผมจะไม่เจอแค่นั้นเองผมเจอแค่ตอนช่วงเย็นที่แกมา
เห็นแกประจำอยู่ครับก็เคยเห็นแกอยู่น่าจะเดินตามมามากกว่า
ถ้าไปดักรอตรงนู้นไม่น่าใช่น่าจะเป็นคนเดินตามมามากกว่า
สะกดรอยตามแกมากกว่าแล้วก็รู้ว่าแกมีตังค์รู้ว่าอะไรทั้งสิ้นน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ไม่น่าจะเป็นแบบความบังเอิญที่จะไปเจอคนลอยอยู่ตรงนั้นว่า
ใครมาเอารถเดี๋ยวกูจะจี้มันอะไรนองนี้เดี๋ยวจะจี้เอาอะไรไม่น่าไม่น่าจะเป็นแบบนั้น
ทีนี้ค่ะมีหัวหน้ารอปภของโรงแรมแห่งหนึ่งนะคะ
ที่อยู่ติดกับร้านผัดไทยของคุณป้าผู้เสียหายค่ะ
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าก่อนหน้านี้ตำรวจได้เอาภาพผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ชาย
เดินตามผู้เสียหายไปที่ลานจอดรถ คือไปถามว่าเนี่ยใช่ลูกน้องที่ทำงานอยู่ที่นี่หรือเปล่า
หัวหน้ารอปภของโรงแรมคนนี้ก็บอกว่า ไม่ใช่ลูกน้องเขา
เพราะถ้าเป็นลูกน้องเก่าของเขาจริงเขาต้องจำได้ต้องคุ้นหน้าบ้าง
เพราะโรงแรมนี้ใส่ชุดโปโลสีดำธรรมดา ก็เลยไม่แน่ใจว่า
คนที่เป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยเป็นคนในพื้นที่หรือเปล่า
แต่ดูจากลักษณะการเดินที่เดินตามคุณป้าไปคนร้ายคนนี้น่าจะดูพฤติกรรมของคุณป้าผู้เสียหายอยู่หลายวัน
ปกติคุณป้าผู้เสียหายจะให้ลูกน้องเก็บร้าน แล้วตัวเธอจะเดินไปขับรถวนมาเพื่อขนของกลับ
ก็จะสะพายกระเป๋าเงินที่ขายของได้ติดตัวไปด้วยคนร้ายอาจจะมาสังเกตอยู่หลายวันแล้ว
แล้วก็รู้ว่ากระเป๋านี้น่าจะมีสตังค์ก็เลยตามไปแล้วก็ไปชิงทรัพย์ที่ลานจอดรถ ก็ไม่เคยเห็นหน้าครับไม่เคยเห็นหน้าเลย
ดูแล้วไงอาจจะว่าเออ ผู้หญิงคนนี้อาจจะ ด้อมมอง
มองหลายวันเนอะอาจจะเออน่าจะมีตรงมีตังอะไรแบบนี้
ก็มีผู้ที่ทำงานอยู่แถวนั้นนะครับให้ข้อมูลบอกว่า
ผู้ที่ถูกทำร้ายก็คือนางอำพรพันธ์เนี่ย
ปกติก็ไม่เคยเห็นว่ามีเรื่องมีราวอะไรกับใครนะ
คิดว่าไม่น่าจะมีศัตรูอะไรกับใครก็เป็นแม่ค้าคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ในพื้นที่นะครับอ่า
เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
ไม่น่าจะมีนะครับเพราะว่าแกก็ทำมาหากินที่นี่มานานแล้วครับ
ส่วนมากเขาจะรู้ไงว่าแกเป็นคนที่ปากร้ายแต่ไม่มีอะไรกับใคร
ส่วนมากจะเป็นกับลูกน้องของแกมากกว่าครับแบบ
แกก็ด่าครับว่าแกเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะปากร้าย
ลักษณะของคนร้ายก็เหมือนกับใส่ชุดซาฟารีอย่างเงี้ยใช่ไหม
แล้วก็มีเครื่องช็อตไฟฟ้าก็เลยมุ่งไปว่าเอ๊ะจะเป็นกาด
หรือว่าจะเป็นอะไรอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ยนะครับ
ซึ่งตำรวจสนชนะสงครามกำลังจะไล่ตรวจสอบอยู่นะครับ
เกี่ยวกับบุคคลต้องสงสัยที่เดินตามผู้เสียหายไปในคืนวันเกิดเหตุนะฮะ
คือมันทำให้เราก็ต้องเอาไปคิดเกี่ยวกับพฤติกรรมประจำวันของเราเหมือนกันนะ
บางทีโดยเฉพาะกลางค่ำกลางคืนเราอาจจะคิดว่า
เราไปอย่างนี้ทุกวันทุกคืนมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น
ใช่แต่บางทีมันมีคนร้ายคอยสังเกตไง
แล้วถ้าเกิดเราทำอะไรแบบเป็นประจำทุกวันเวลาเดิมอย่างนี้บางทีก็น่ากลัวเหมือนกัน นะ